สมุทรสงคราม ตามหมอไก่ไปวันนี้จะไปชี้พิกัดเฮงที่ว่ากันว่าปังปัง ค่ะ
เฮงเลย แ ต่ว่าอยู่ที่วัดไหนอะไรยังไงติดตามกันเลยในช่วง พิกัด เฮงจ้ะ พิกัดเฮง
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งนะคะ
ที่มีตำนานเกี่ยวข้องกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำแม่กลองค่ะ
นั่นก็คือหลวงพ่อคงแห่งวัดบางกระพร้อมจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะเมื่อเรามาถึงวัดบางกระพร้อมแห่งนี้ค่ะ

ซึ่งรูปหล่อหลวงพ่อคงค่ะที่วัดนี้ก็จะมีหลายจุดด้วยกันเลยนะคะ
แต่จุดที่จะแนะนำเลยค่ะก็คือที่นี่เลยนะคะ
วิหารหลวงพ่อคงค่ะเดี๋ยวตามหมอไก่เข้าไปไหว้หลวงพ่อคงกันเลยนะคะ
มัศกาลพระคุณเจ้าค่ะค่ะได้ยินว่ารูปหล่อหลวงพระคง
รูปนี้นี่คือเป็นรูปแรกเลยใช่ไหมคะ
ต้นแบบเลยหลังจากที่หลวงพ่อผมมรณภาพ

มาที่วัดนี้ก็ต้องมา มาไหว้รูปหล่อหลวงพ่อคงองค์นี้เลยใช่ไหมคะมาที่นี่เลย องค์นี้เลย

หลวงพ่อคงเนี่ยเป็นคนเกิดที่ตำบลเหมืองใหม่

แล้วก็พอมาที่นี่แล้วก็ไม่ได้เรียนนะ
ก็ส่วนใหญ่จะมาเป็นเรื่องก่อสร้างศิลปวิทยา

โดยเฉพาะในวิหารและในอุโบสถ

ตอนนี้หลวงพ่อคงเนี่ยเก่งเรื่องนี้นะ

นั่งรถนั่งโดยสารไปนะหลับอยู่

พอตื่นขึ้นมาพอลุกขึ้นมา ตุ้ม ไม่
เรื่องยานี่มีลูกศิษย์ใคร

จะมากราบหลวงพ่อคงหลวงพ่อคงนี่ก็จะคอยดูแล
ปรากฏว่าพระที่ไปทุดงนี่นะกำลังปฏิบัติธรรมอยู่

อันนี้จะหลบก็หลบไม่ทันก็นึกถึงหลวงพ่อคง
หลวงพ่อคงตบตบพื้นเนี้ย ทางพวกสัตว์ทั้งหลายก็หลบไป

ที่หลวงพ่อคงท่านได้มีการปลุกเสกนี่ยังมีตกทอดมาถึงทุกวันนี้ไหมคะ
อยู่กับเศรษฐีหมด อยู่กับชาวบ้านนี่น้อยมาก
ค่ะ แต่ว่าไม่มีใครให้มาดู น่า ไม่ไว้ใจจริงๆไม่ให้ดู โอ้โฮ

มารับข้าวมั่ง เป็นล้าน ค่ะ
ปกติอะค่ะคนที่เขามาไหว้หลวงพ่อคงอะค่ะเขามาขอพรเรื่องอะไรกันนะคะเนี่ย

ขอหวยเลยขอเกี่ยวกับเรื่องของโชค ลาภเงิน ทองอะไรอย่างงี้ใช่ ขอ หวยขอ
เงินโชคลาบเงินทองอะไรอย่างนี้
เขานิยมเอาอะไรมาถวายกันนะคะ
เขาบนอะไรอะเขาบนอะไรบนหัวหมูก็ต้องหัวหมูมาถวาย
แล้วข้างหน้าสังเกตเห็นว่ามีช้างด้วย
จริงแล้วเยอะกว่านี้
หลวงพ่อคงแล้วนะคะก็ต้องมากราบหลวงพ่อดำค่ะ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่หลวงพ่อคงท่านปั้นมากับมือเลยนะคะ หลวงพ่อดำนี่จริงๆแล้วจุดประสงค์ก็คือจะเป็นพระประธานในอุโบสถ แต่ว่าพอปั้นแล้วอุโบส ค่ะ

ยนใหม่ท่านปั้นพระประธานใหม่ในอุโบสถเลย หลวงพ่อดำใช่ไหม

บางคนได้สิ่งที่ปรารถนากลับมาใหม่

กลับมากราบใหม่มาขอพรใหม่

ที่ต้องมากราบไหว้ขอพรให้ได้เลยค่ะ
ก็คือที่นี่นะคะวิหารลอยพระพุทธบาทค่ะ
แต่เอ๊ะในรอยพระพุทธบาทนี้เป็นชั้นค่ะ

คือเขาต้องการจะให้รู้ว่า
พระพุทธเจ้าไปเหยียบตรงนี้สี่องค์
องค์แรกก็คือกุกูสันโธพระพุทธเจ้า

ค่ะโอ้เห็นว่าเป็นงานศิลปะโบราณเลยใช่ไหมคะ
คนที่สร้างเนี่ยสมัยก่อนอายุทยา
หลังจากที่อยุธยาแตกและแตกแล้ว
ข้าบดีนี้อพยพมามาพักตรงนี้

ตอนนั้นจะมีรบกันที่ค่ายบางกุ้ง
ข้าศึกก็มาประชาชนชาวบ้านก็อธิษฐานบอกว่า
ถ้าหากว่าข้าศึกไม่เห็นจะสร้างวัดตรงนี้
ข้าศึกผ่านไปโดยไม่เห็น

แล้วก็สีนี่ก็คงเดิมหมดเลย
จริงๆแล้วมีมีเยอะมากนะโดยเฉพาะช่างเพชรบุรี
แต่ว่าเพชรบุรียังต้องมาดูที่นี่
เพราะว่าเพชรบุรีสภาพอย่างนี้ไม่มีแล้ว

ที่วัดนี้นะคะนอกจากจะมีองค์หลวงพ่อคงแล้วค่ะ
ยังมีนี่ค่ะหัวใจของหลวงพ่อคงนะคะ
เจตนาก็คือคนเราต้องมีหัวใจใช่ไหม

ทางคณะกรรมการก็คิดว่าพอสร้างเสร็จแล้วนะ

ฉะนั้นใครที่จะมาปิดทองมาอะไรก็มีโอกาสช่วงนี้
เห็นหัวใจขององค์หลวงพ่อคงเนี่ยโอ้โหใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
นึกไม่ออกเลยค่ะว่าหลวงพ่อคงองค์ใหญ่จะใหญ่ขนาดไหนนะคะ
เดี๋ยวต้องตามหมอไก่กับพระคุณเจ้าไปนะคะ

ก็คือรูปหล่อหลวงพ่อคงค่ะ
แต่ว่าที่มาจะเป็นยังไงนะคะต้องถามจากพระคุณเจ้าค่ะ
หลวงพ่อคงเนี่ยปารบสร้างมาตอนแรกเนี่ย
คณะกรรมการโดยการนำของพ่อเจ้าวาดวัดแก้วฟ้า
เพราะว่าต้องการจะให้ดูทิวทัศน์ของแม่น้ำไปด้วย
ใครที่ล่องเรือมาจะได้เห็นหลวงพ่อคงด้วย
พอสร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง

เรียกว่าถ้ามาที่วัดบางกระพร้อมแห่งนี้นี่

ห้ามพลาดเลยมาเที่ยวชมได้ตลอด
พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มากราบหลวงพ่อคงค่ะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ส่วนข้างหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

หมอไก่ ได้เวลาตามหมอไก่แล้ว ค่ะตามแล้วก็รีบตอบคำถามด้วยนะคะ